แม้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
เมื่อวานนี้จะออกมาพูดแล้วว่าหน้ากากอนามัยทางการแพทย์สีเขียว
ที่เราใช้กันเนี่ยปริมาณการผลิตเนี่ย
มันอยู่ที่สักประมาณหนึ่งล้านสองแสนชิ้นต่อวัน
จัดให้บุคลากรทางการแพทย์ เจ็ดแสนชิ้น
ประชาชนคนทั่วไป ห้าแสนชิ้น มันไม่พอหรอกค่ะ
แสนชิ้นเทียบกับคนในชาติเจ็ดสิบล้านคน
มันไม่พอเพราะฉะนั้นตอนนี้พึ่งรัฐบาลไม่ได้
ก็ต้องช่วยเหลือก็ต้องพึ่งตัวเองนะคะ
พาไปดูแต่ละจังหวัดกันหน่อยค่ะ
เขามีการตัดเย็บหน้ากากอนามัยตามมีตามเกิด
คุณผู้ชมจุดแรกที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
นครสวรรค์ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์อำเภอเมืองค่ะ
ก็คึกคักไปด้วยจิตอาสาบุคลากรในโรงพยาบาล
ร่วมด้วยช่วยกันทำหน้ากากอนามัยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์

เพราะมีการใช้วัสดุประยุกต์มาจากผ้าห่ออุปกรณ์ทางแพทย์
ชนิดที่ไม่ใช่ผ้าถักทอแปลว่าอะไร
แปลว่าป้องกันคัดกรองเรื่องของสารคัดหลัง

ไปทำให้ปราศจากเชื้อซึ่งมีแผ่นกลองรวมสี่ชั้น
ทำให้มีประสิทธิภาพในการคัดกรองเชื้อโรค
ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังเป็นวัสดุกันน้ำได้ด้วย
เพราะฉะนั้นเหมาะมากที่จะเป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ค่ะ

ที่วัดป่าสุธาวาสสองบ้านหนองบัวทองอำเภอเมืองเนี่ย
พูดถึงตอนนี้คาราวาสก็ต้องการนะหน้ากากอนามัย

บางทีรับกิจนิมนต์ก็ต้องออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะ
อาสาสมัครจิตอาสารวมถึงอสมในหมู่บ้าน
เพื่อเน้นนะคะเอาไปแจกให้พระสงฆ์
แล้วเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
จากหน้ากากอนามัยที่มีความต้องการแล้วตอนนี้ควบคู่กันไปเลย
เจลล้างมือที่ทำจากแอลกอฮอล์ขาดแคลนไม่ต่างกันค่ะ
นิสิตและจิตอาสาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ
เอาเจลแอลกอฮอลล้างมือห้าร้อยขวดไปแจกให้ชาวบ้าน
แจกให้เจ้าของร้านค้าแถวถนนผ้าคราม
เป็นส่วนหนึ่งในการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะคะ

ล้างจริงก็คือไปล้างด้วยสบู่นั่นแหละ
แต่ถ้าอยู่แบบนี้แม่ค้าเขาไม่ล้างมือไม่ได้
ก็ใช้เจลอนามัยเขาก็เลยเอาไปแจกค่ะ

ครูโรงเรียนบ้านเจ๊บิลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูนค่ะ
ให้เด็กนักเรียนทำหน้ากากอนามัยเอาไว้ใช้เองนะคะ
เพื่อป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
วัสดุที่ใช้ทำหน้ากากเนี่ยก็จะเป็นผ้าหลากสีผ้าสาลูด้วยนะคะ
สามารถป้องกันเชื้อได้สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนวิธีการทำก็จะเป็นแบบง่ายทำมือเย็บเองค่ะ
เพราะในพื้นที่ต้องยอมรับว่าหน้ากากอนามัยตอนนี้หาซื้อไม่ได้เลยหาซื้อยากมาก
ปิดท้ายที่อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ก็มีการจัดอบรมการทำหน้ากากอนามัยให้กับตัวแทนชาวบ้าน
ทั้งสิบแปดหมู่บ้านในพื้นที่เอาความรู้ไปช่วยเหลือตัวเอง
รวมถึง น่าสนใจมากคุณสุภาษรานำเสื้อชั้นในสตรี
เสื้อในมาประยุกต์ดัดแปลงเป็นหน้ากากอนามัย
เนื่องจากว่าตอนนี้วัสดุเริ่มขาดแคลนหาซื้อยาก
บ้านบางคนบอกยังพูดติดตลกเลยนะบอกว่า
หากโรคโควิดสิบเก้ายังไม่หยุดแพร่ระบาด
ชั้นในสตรีก็อาจจะขาดตลาดได้ในอนาคต